ตอนนี้นะคะก็ผ่านวันปีใหม่ผ่านเทศกาลแห่งความสุขมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ
แต่ว่าที่ประเทศเยอรมันเขายังคงมีกิจกรรมมีกีฬาที่ยังคงสร้างความสุขกันอยู่
ซึ่งกีฬาที่ว่านี้เป็นกีฬาแปลกค่ะ
เป็นกีฬาที่ชื่อว่าโยนต้นคริสต์มัสชิงแชมป์โลกค่ะ
เทศกาลวันคริสต์มัสแล้วก็วันขึ้นปีใหม่ของคนทั่วโลกผ่านพ้นไปแล้วนะคะ
ในเทศกาลวันแห่งความสุขก็เหมือนจะกลายเป็นส่วนเกินไปแล้ว

ชาวเมืองไวเดนชาวของประเทศเยอรมัน
ก็เลยมีการแข่งขันกีฬาแปลกขึ้นมา

แข่งขันคว่างต้นคริสต์มาสชิงแชมป์โลกค่ะ

นำรากฐานกีฬาชนิดนี้มาจากที่เยอรมัน

ในการเฉลิมฉลองโอกาสครบรอบ หนึ่งพันสองร้อย ปี

กษัตริย์คานุสคนที่ห้าของสวีเดน
ก่อนที่จะแพร่หลายแล้วก็จัดต่อเนื่องเป็น
ประจำทุกปีที่เมืองไวเดนชาวค่ะ

ก็เลยคิดว่าน่าจะจัดกิจกรรมที่สนุก
อย่างต่อเนื่องหลังวันขึ้นปีใหม่
ที่ยังใช้ประโยชน์จากต้นคริสต์มัสที่มีอยู่ค่ะ

ใครที่ว่างคว่างต้นคริสต์มัสได้ไกลที่สุด

ทำได้ระยะทางถึง ยี่สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง เมตร

แชมป์เป็นของคอร่าโมบิอุส
ทำได้ สิบห้าจุดสี่หนึ่ง เมตรค่ะ